บวชพระ สวัสดีครับสวัสดีครับข้าวใส่ไข่ครับ สวัสดีค่ะ ข่าวใส่ไข่โอ้ยคนละทิศสด
ไม่ ให้เยอะ ไม่กำลังให้ดูว่าแบบ ก็คุณหนุ่มอะ
ชีวิตผมก็เคยผ่านการบวช เนน กำลังจะเข้ารายการเอารูปตัวเองตอนที่ยังเด็กมาให้ดู
ให้ดูผมบวชเนรตอนนั้นน่ะก็เลยให้ดูว่าผมเป็น ว่าเขาผ่านการบวชเรียนมาแล้ว
อันนี้บวชเนร แล้วก็รูปรูปบวชพระก็เป็นรูปนี้อ่าอันนี้ก็เป็นบวชพระ เอารูปที่คู่กับมายูหน่อย
ให้พี่เหมียวเขาดูว่าเออผมก็เคยบวชเนรบวชอะไรมาเหมือนกัน ผ่านแล้วนะผ่านมาแล้วนะเนี่ย

ดี มีศิลธรรม

ที่เขาท่วมอยู่นะคะท่านผู้ชมค่ะยังอยู่ที่หน้าหนึ่งไทยรัฐนะคะ
พื้นที่อีสานนั้นยังอ่วมอยู่แล้วก็น้ำที่เน่า
ที่ขังอยู่เริ่มมีกลิ่นแล้วเน่าน้ำเน่าเพราะว่าขังอยู่พักใหญ่แล้ว
สถานการณ์น้ำท่วมแม้ว่าหลายจังหวัดและหลายพื้นที่จะเริ่มคลี่คลาย
แต่ว่าที่ยังหนักอยู่นั้นก็มีอยู่แล้วก็ไม่ใช่น้อยค่ะ
ก็ยังเผชิญน้ำท่วมสูงอยู่นะฮะสถานการณ์ที่พื้นที่จังหวัดอุบลราชธานีท่านผู้ชมคะ
ยังคงวิกฤตฝนหยุดไปแล้วแต่ว่ามวลน้ำจากแม่น้ำมูลและแม่น้ำชี
ที่เพิ่มขึ้นนั้น ไหลมาจากยโสธรอำนาจเจริญนั้นกำลังเข้าสู่ อุบลราชธานีอย่างไม่หยุดเลยนะคะ
แล้วก็พื้นที่ที่ริมแม่น้ำมูลก็ท่วมแล้ว
ตอนนี้ฝนจะตกหนักอีกในวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบสี่ สิงหานี้
ว้ายอีกกี่วันอีกสามวันมาอีกแล้วค่ะคุณ
อุบลนะคะระดับน้ำของแม่น้ำมูลนั้นยังสูงเพิ่มขึ้นต่อเนื่อง
รถบรรทุกเนี่ยสัญจรได้แต่รถเล็กเนี่ยเขาก็ไม่แนะนำนะฮะ
แล้วยังใช้เรือในการเดินทางหลายพื้นที่เลยทีเดียว
ตอนนี้ก็เร่งขนย้ายทรัพย์สินขึ้นที่สูงเพราะว่ามวลน้ำจากแม่น้ำมูล
และแม่น้ำชีนั้นเพิ่มขึ้นมากแล้ววันที่เก้านี้นะคะ
น้ำเพิ่มจากเมื่อวานตอนเช้าสามเซนซึ่งอีกสิบสี่เซนนั้นก็จะถึงตลิ่ง
หมายถึงว่าแม่น้ำมูลเนี่ยจะท่วมพ้นตลิ่งเลยอันนี้จะเป็นเรื่องใหญ่แล้วนะฮะ
แล้วก็การระบายน้ำลงแม่น้ำโขงนั้นยังพอทำได้อยู่แต่บางที่ที่รุ่มนั้นก็ยังขังอยู่นะคะ
ไปที่กาฬสินธุ์ค่ะห้าอำเภอนะคะที่ของชัยล่องคำกำมลาสายยางตลาดแล้วก็ที่อำเภอเมืองนั้น
ยังประสบปัญหาน้ำท่วมเป็นผลพวงจากพายุลาตัสและเซินกานี่ยังอยู่กับเขาอีกนะ
ปริมาณน้ำในเขื่อนลำเปล่านะท่านผู้ชมนะเพิ่มระดับอย่างต่อเนื่อง
นี่ถ้ามันล้นอีกเดี๋ยวก็จะเข้าไปพื้นที่ที่น้ำลดไปแล้วเนี่ย
จุดที่มีความเสี่ยงสูงนั้นก็ต้องเสริมพนังขึ้นไปนะฮะแล้วก็มีเวรยามเฝ้า
ตอนนี้ที่สกลค่ะเริ่มคลี่คลายแล้วในเทศบาลเนี่ย
คลี่คลายเหลือ ยี่สิบถึงสามสิบ เซนนะฮะก็ก็คือหน้าแข้ง
แต่ว่าปัญหาคือมันเน่าไงแล้วส่งกลิ่นเหม็น
สร้างความเดือดร้อนประชาชนก็จะร่วมกัน
บิ๊กคลินิ่งก็ยังทำไม่ได้ทุกพื้นที่เพราะว่า
เนี่ยเห็นถนนถนนยังเจิงอยู่

ส่วนที่พิศนุโลกค่ะฝนตกหนักกลางดึกในช่วงวันที่แปด
เมื่อวานนี้ปรากฏว่าน้ำล้นคลองน้ำปาด แล้วก็ท่วมโรงเรียนอืม

วันนี้ถึงพรุ่งนี้เนี่ยมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ก็จะจะปักคลุม
พัดพัดปกคลุมทะเลอันดามัน
และประเทศไทยจะอ่อนลงแล้วล่ะแต่ทำให้ประเทศไทยมีฝนลดลง
แต่ว่าคลื่นลมนั้นก็ยังมีอยู่ถึงแม้ว่าจะอ่อนลงนะคะ
ก็มรสุมตะวันตกเฉียงใต้พัดปกคลุมทะเลอันดามัน
และประเทศไทยจะมีกำลังแรงขึ้นถึงปานกลางทำให้มีฝนมากขึ้น
โดยเฉพาะบริเวณภาคตะวันออกและภาคใต้ฝั่งตะวันตกและจะมีฝนตกหนักในบาง
พื้นที่ถูนี่บิ๊กคลินิ่งกันใหญ่เลย
ท่านผู้ชมคะตอนนี้เนี่ยฝนซาลงแต่ว่าวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบสี่ จะมีมาใหม่

คุณหนุ่มคุณตามข่าวนี้อยู่เนี่ยที่นักศึกษาสองคน โอ้โหใช่เรื่องนี้เนี่ยนะฮะคือตอนนี้เนี่ย
แล้วก็ระดมชาวไทยนะกดดันทีมกู้ภัยช่วยเหลือนะบอกว่า
ช่วยเหลือ ล่าช้า มาก ใช่นะครับ มันไม่ ขึ้นมาอีกเหรอ
หรือว่าน้องก๊อฟนะครับอายุยี่สิบเจ็ดปี
นะครับแล้วก็นางสาวที่วาดีแสงสุริยฤทธิ์หรือว่าน้องมินอายุ ยี่สิบสี่ ปี
ล่าสุดนะฮะครอบครัวสองนักศึกษาไทยที่รถตกเขาเสียชีวิตเนี่ย
ได้ติดต่อบริษัทปีนเขาเอกชนนะครับให้ลงไปช่วยตรวจสอบ
ให้แน่ชัดนะครับว่ามีศพติดอยู่ในซากรถหรือไม่
เนื่องจากเห็นว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจนะฮะทำงานผลัดวันมาตลอดนะครับ
แล้วก็ตอนนี้ผ่านมาสิบสามวันแล้วด้วย
ก่อนที่จะมีการกู้ซากรถในวันที่ เก้า สิงหาคมตามเวลาท้องถิ่นนะครับ
ตามที่ตำรวจแจ้งเอาไว้แล้วก็ยังไม่แน่ใจว่า
จะมีการเลื่อนอีกหรือไม่นะครับ
ทางด้านนางสาวธิวารัฐนะฮะซึ่งเป็นพี่สาวของน้องมินนะครับ
ได้มีการเปิดเผยนะครับว่านางสาวทิวาดีหรือน้องบินซึ่งเป็นน้องสาวเนี่ยนะฮะได้ไปเข้าฝันนะฮะเพื่อนของตนเอง แล้วก็บอกว่าตอนรถตกลงไปเนี่ยตัวเองเนี่ยยังไม่เสียชีวิตนะคุณผู้ชมครับ
เนี่ยยังอยู่มีชีวิตอยู่อีกสามวันแล้วก็พยายามจะตะโกนเรียกนะฮะ
ตะโกนเรียกคนให้ช่วยนะครับ
ซึ่งหลังจากสามวันถึงจะได้เสียชีวิต
เพราะได้ฟังจากตำรวจทางหลวงที่แจ้งให้ทราบว่า
เมื่อวันที่ สิบหก กรกฎานะครับได้รับแจ้งเกิดอุบัติเหตุจุดดังกล่าว
จึงไปตรวจสอบแล้วก็ปฏิบัติตามขั้นตอน
คือตะโกนถามว่ามีใครอยู่ด้านล่างหรือไม่แต่ไม่มีเสียงตอบนะฮะ
คงไม่ได้ยินเสียงตอบเพราะว่า น้ำไหลดังมากนะฮะ น้ำ
จากนั้นตำรวจเนี่ยก็ไม่มีการจัดชุดลงไปกู้ซากรถดังกล่าว
ความคืบหน้าล่าสุดนะฮะผู้สื่อข่าวได้มีการรายงานบอกว่า
ตอนนี้ผ่านมาเนี่ยสองอาทิตย์แล้วสิบสี่วัน
ที่ตำรวจทางทางหลวงนะฮะรัฐแคลิฟอร์เนียเนี่ยเขตเฟสโนประเทศอเมริกาเนี่ยนะครับ
แล้วก็ทีมกู้ภัยของสำนักงานในอำเภอเมืองเฟสโน่เนี่ย
ยังไม่ได้ปฏิบัติการกู้ซากรถเก๋งโดยในเบื้องต้นนะฮะเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ย
ได้มีการแจ้งนะครับว่าจะเข้ากู้ซากรถในวันนี้
คือวันที่ เก้า ตามเวลาท้องถิ่นนะฮะซึ่งช้ากว่าไทยใน สิบสี่ ชั่วโมง
แต่จนถึงขณะนี้แล้วเนี่ยยังไม่มีการลงไปกู้ซากรถ
โดยให้เหตุผลนะครับว่าสภาพภูมิประเทศยังอันตรายอยู่
เนื่องจากระดับน้ำยังสูงแล้วก็น้ำไหลเชี่ยวมาก
ประกอบกับยังมีลมพัดแรงด้วยนะครับ
ทางด้านคุณแม่นะฮะของน้องก๊อฟนะครับก็ได้มีการกล่าวนะครับว่า
มีทีมกู้ภัยเก่งแล้วก็มีเครื่องมือที่ทันสมัยมาก
น่าจะมีการกู้ภัยช่วยเหลือลูกตัวเองได้นะฮะ
จนถึงขณะนี้เนี่ยยังไม่มีใครกู้ซากรถหรือว่าซากศพขึ้นมาเลยนะฮะ
แล้วก็เลื่อนมาหลายวันแล้วด้วยทำให้ตัวเองหมดหวัง
แต่จะขอเฝ้ารอหากลูกชายเสียชีวิต

ส่วนทางด้านทางอเมริกาในวิกเตอร์เทเลอร์
เป็นตำรวจชุมชนของสำนักงานตำรวจของแคลิฟอร์เนีย
เขาก็บอกนะครับบอกว่าตามกำหนดคาดว่าทีมกู้ภัย
ของสำนักงานในอำเภอท้องถิ่นเนี่ยจะปฏิบัตินะครับ
กู้ซากรถนั้นคิดว่าอาจจะดำเนินการไม่ได้
ที่บอกว่าจะลงไปวันนี้ก็ยัง

หากสามารถปฏิบัติกู้ได้นะฮะจะรีบแจ้งให้ทราบ

แล้วก็ทีมงานผู้สื่อข่าวทราบไปตามลำดับ
คือลมมันแรงขนาดนั้นอันนี้ความคืบหน้าล่าสุด

ตอนห้าโมงความคืบหน้าล่าสุดสถานกงศูนย์ณนครลอสแองเจลิส
ได้มีการเผยบอกว่าสถานกงศูนย์ใหญ่
ได้รับแจ้งนะครับว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องและก็ทหารเนี่ยจะเข้ากู้ภัยอีกสอง

เพื่อรอระดับน้ำลดลงนะฮะแล้วก็ระดับความปลอดภัยของการกู้จะต้องสูงขึ้นเขาว่าอย่างนั้น

นี่มันเป็นเหมือนแคนย่อนคือมันเป็นน้ำ
คือน้ำอันนี้เป็นน้ำที่เป็นหิมะ

เขาก็บอกว่าต้องรอก่อนรอให้นู่นนี่นั่นอะไรอย่างนี้
แต่หลายคนบอกว่าถ้าอยู่เมืองไทย
นะฮะ พี่ปอพี่ร่วง ลงไปแล้ว กู้ไปนานแล้ว กู้ภัย

ตอนนี้สื่อต่างประเทศเริ่มรายงานบอกว่า

เราดูข่าวต่างประเทศหรืออะไรเนี่ยเขาช่วยได้หมดเลยนะ

เขาก็ครอบครัวทั้งสองบอกว่าเอ๊ะหรือว่าเราเป็นชาวต่างชาติในประเทศของเขา
ก็เลยแบบว่ามีการกู้ภัยล่าช้าอะไรอย่างนี้
แต่ก็มีอีกกระแสหนึ่งก็บอกว่าเขาก็ต้องดูก่อน
อย่างนู้นอย่างนี้แต่ผมไม่ชอบที่สุดคืออะไรรู้ไหม
มันจะมีไอ้พวกเซียนคีย์บอร์ด ว่า พิมพ์เข้าไปเนี่ย
ก็ขับรถไม่ดูเองคนไทย
ขับรถไม่ดูเองไม่ระวังเองเลยทำให้ตกไปนู่นนี่

คือคุณต้องไปศึกษาใหม่ว่าคำว่าอุบัติเหตุมันคืออะไร

ถึงเขาจะแบบตั้งใจหรือไม่
ลื่นรถไม่สมบูรณ์มันเกิดอย่าเพิ่งไปตัดสินเขา
ณวันนั้นเนี่ยคุณเองก็ไม่ได้นั่งอยู่ตรงนั้น
คุณไม่รู้หรอกว่ามันเกิดอะไรขึ้นถูกไหมฮะ
เขาอาจจะเสียการทรงตัวสะดุดก้อนหินหรืออะไรก็แล้วแต่

นกบินตัดหน้าเป็นไปได้จริงเราเคยเจอตกใจวุบแบบพวงมาลัยปัดเลย

โอ้โหเหมือนแบบเขาผิดอะที่เขาเกิดปฏิเหตุแบบนี้
เรายังไม่รู้ว่าเขาทำว่ามันเกิดจากอะไร

หัวหน้าฝ่ายสุขภาพสัตว์สำนักงานประสุทธิ์

เผยว่าขณะนี้ได้เสนอให้ประสุทธิ์จังหวัด
ลงนามในประกาศเขตโรคระบาดสัตว์ชั่วคราว

ภายในรัศมี๓กิโลเมตรนะฮะ
ครอบคลุมพื้นที่เขตชุมชน
เมืองชั้นในของเทศบาลเมืองหัวหิน
หลังจากพบสุนัขจรจัดติดเชื้อโรคสุนัขบ้าน
ไล่กัดประชาชนเกือบสิบลาย
รวมทั้งนะฮะสัตว์เลี้ยงชุมชนเนี่ย
ก็ สมอเรียงซอยแพร่ซอยแพร่พันธุ์ถนนพูนสุขถูกต้องหน้าวัดหัวหิน
และตลาดบนถนนชมสิน
ล่าสุดเนี่ยสัตวแพทย์แล้วก็เจ้าหน้าที่เนี่ยนะคะ
ก็ไปมีฝ่ายพวกควบคุมโรค
จากศูนย์รักสุนัขหัวหิน
ลงพื้นที่ฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้า
ให้กับสัตว์เลี้ยงของประชาชนอย่างต่อเนื่องแล้วค่ะ
สำหรับสุนัขบ้านที่ติดเชื้อโรคพิสุนักบ้าน

ซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวสำคัญ
มีปัญหามาจากจำนวนของสุนัขจรจัดนี่เยอะมากเลย

ติดเชื้อที่ตำบลหนองแก่
แล้วก็มาพบซ้ำในพื้นที่ใจกลางเมืองเลยนะฮะ
สำหรับการประกาศเขตโรคระบาดชั่วคราว

เนี่ยนะคะจากจุดที่พบสุนัขติดเชื้อเนี่ย
ระบาดเพิ่มก็จะยุตินะประกาศ
ยุติในการประกาศให้ชาวบ้านเนี่ยนะสงสัยว่าเทศบาลเมืองหัวหินเนี่ยที่รับผิดชอบดูแลศูนย์รักษาสัตว์เนี่ยนะ
ที่ตั้งขึ้นมาเนี่ยเพื่อจะแก้ปัญหาสุนัขจรจัดในเขตเทศบาลเมืองหัวหิน
แต่กลับไม่ได้ดำเนินการตามวัตถุประสงค์
ดังนั้นก็เลยทำให้เกิดการติดเชื้อแพร่กระจายไปทั่ว
แล้วก็จะต้องเสียงบประมาณในการฉีดวัคซีนเนี่ยเพื่อที่จะควบคุมโรคมากขึ้นอีกด้วย
นกัดแล้วนี่คือได้รับเชื้อแล้วแน่ใช่ไหมพี่ แน่นอนเลยทีเดียวนะอันนี้ก็ควรระวัง
ไม่ใช่ว่าเลยหน้าร้อนไปแล้วแล้วนี่จะ ระบาดไม่ใช่นะ ไม่เกี่ยวนะตอนนี้
มันยังกลายเป็นแบบว่าใช่ถูกต้อง
คือสุนัขจรจัดมันเยอะมาก
นั้นเชื้อระบาดเนี่ยไวรัสตัวนี้มันจะแบบมีเยอะแยะมากมายนั่นพึงควร
นี่ถ้าไปกัดคนที่ไม่รู้ว่านี่สุนัขบ้านนะเขาอาจจะแค่ไปทำแผล
ก่อนหน้านี้ประมาณสักสองอาทิตย์นะฮะมีข่าวที่เมืองจีน
มีผู้หญิงคนหนึ่งถูกสุนัขบ้าไปกัดเข้าที่ข้อเท้า
คือเธอเดินเดินหรืออยู่ทุกอย่างแล้วมันก็ไปกัดแง่มเขาเนี่ย
หลังจากนั้นเธอก็ไปฉีดยานะฮะไปฉีดยาเสร็จปุ๊บ
หลังจากนั้นอีกประมาณกี่วันไม่รู้ไปฉีดอีก
เหลือรอเข็มสุดท้ายกำลังจะไปฉีดปรากฏเข้ากระแสเลือด

แล้วที่ฉีดไปแล้วมันช่วยอะไรไม่ได้เหรอ?
เขาบอกว่าตอนที่ไปหาคุณหมอเนี่ยเชื่อว่าเชื้อสุนัขบ้าตัวนี้มันแรงมาก
แล้วมันก็เลยเข้ากระแสเลือดไปแล้ว ก็เลยทำให้แบบเหมือนเอาไม่อยู่
ใช่เอาไม่อยู่ก็คือก็คือต้องระวังด้วยนะเรื่องนี้จริง

คือเพราะฉะนั้นเนี่ยใครก็ตามแต่ที่เลี้ยงสุนัขนะฮะก็เอาสุนัขเนี่ยไปฉีด
พิษสุนัขบ้าด้วยนะครับเพราะว่าบางทีเนี่ยเราไม่รู้หรอกว่า
เราเลี้ยงอุ้ยเป็นไรสุนัขบ้านหมาบ้าน ไม่ได้ออกไปไหนเป็นไร ไม่ได้ออกไปไหน
มันเกิดขึ้นได้นะมีหลายคน โดยไม่ต้องไปกัดกับใครด้วยเหรอ?
ใช่เกิดขึ้นได้เองพี่ มามาจากไหนอะไม่ได้มาจากหมาอย่างเดียวมาจากสัตว์ต่าง ใช่ถูกอันนี้ถูก
แล้วก็เดี๋ยวนี้เขาไม่ต้องฉีดรอบสดือแล้วนะไม่ต้องแล้ว
แต่ที่หนุ่มเล่าให้ฟังนี่ไม่ทันอะ ไม่ทันนี่ไม่ทันจริงนะครับ

โดรนเท่านั้นแหละถึงจะถ่ายจากไอ้มุมตรงนี้ได้ นี่แสดงว่าต้องมีคนลงไปแต่เข้าไปตรงรถไม่ได้
ไม่ได้แต่ว่าเห็นแล้วว่ามีน้องอยู่ในรถทั้งสองคน

ตอนแรกที่คุณบอกว่ามีมือร่วงออกมาแล้วก็สะบัดตามตามแรง ตามแรง ตามแรงน้ำนะฮะ อ้าวนะครับก็ ขอแสดงความเสียใจกับ ไปสู่ที่

ชาวบ้านเชื่อนะฮะนี่คือรอยพญานาคนะฮะ
ที่วัดชัยภูมิคุณผู้ชม

รอยคล้ายรอยพญานาค
เลื้อยเต็มลานเลยนะฮะเป็นลานโบสถ์นะครับ
วัดพุทธวาสที่ชัยภูมินะฮะ
เป็นเลขอาราบิกชัดเจนนะฮะนำดอกไม้ทูบเทียนนะครับ
ขอพรบอกหวังขอให้ได้โชคลาภนี่นะฮะ
เกิดเรื่องฮือฮาขึ้นนะครับที่หมู่บ้านชีลองนะฮะ

หลังชาวบ้านนะครับพบรอยนะฮะคล้ายรอยพญานาค
เลื้อยเต็มไปหมดเลยบริเวณลานของโบสถ์นะวัดพุทธวาสนะครับ
ในคืนวันพระที่ผ่านมาต่างมีผู้คนพากันแห่แหนนะครับ
นำดอกไม้ทุบเทียนเนี่ยไปกราบไหว้ขอเลขเด็ดกันเป็นแถวเลยนะครับ
นางคำพองนะฮะติดชัยภูมิ บอกว่าตนและก็เพื่อนบ้านให้ได้เดินทางมาทำบุญถือศีลในวันพระนะครับ
ที่วัดพุทธวาสเช่นเดิมทุกครั้งนะฮะแต่ขณะที่กำลังจะลาศิกขาที่โบสถ์นะครับ
ในตอนเช้าถึงก็ตกใจนะฮะอุทานว่าคุณพระช่วย ตะลึงและตกใจมากเมื่อพบรอยดังกล่าวรอบโบสถ์นะฮะ
จึงได้นำเรื่องดังกล่าวนี้ไปพบกับพระแล้วไปบอกพระที่อยู่ในวัดบอกเล่าให้ฟังกันนะฮะ
ก่อนที่ทางพระแล้วก็ชาวบ้านเนี่ยจะพากันแห่ไปดูนะฮะ
ทุกคนเนี่ยต่างพูดเป็นเสียงเดียวนะครับว่าฉันไม่เคยเห็นปรากฏการณ์แบบนี้มาก่อนในชีวิตเลย

ส่วนเลขหรือ ตัวอักษร ที่ปรากฏอยู่บนลานภายในโบสถ์นะฮะก็ชัดเจนเหลือเกินเต็มไปด้วยอารมณ์
เชื่อว่าไม่มีใครมาทำเล่น ๆ อย่างแน่นอน ใน
ซึ่งโดยส่วนตัวก็เคยเห็นปรากฏการณ์แบบนี้มาเหมือนกันในทีวี

ทำไมพญานาค ตนเป็นชาวพุทธ เอออันนี้ก็ถูก
จึงเชื่อว่าน่าจะเป็นรอยพญานาค
แสดงปฏิหารให้โชคให้ลาบกับชาวบ้านจริง
ทางด้านพระครูศิลาพิวัฒน์เป็นเจ้าอาวาสวัดพุทธวาส

พระก็ว่าบอกว่ารอยที่ชาวบ้านเชื่อเป็นรอยพญานาคนั้น
ก็ถือว่าเป็นความเชื่อของแต่ละบุคคล

ซึ่งทางวัดเองก็คิดว่าไม่น่าจะมีคนมาเล่นพิเลนอย่างนี้
พระเจ้าใครจะเชื่อ ก็เป็นสิทธิ์ส่วนตัว

แต่หลวงพ่อก็บอกว่าทางวัดคิดว่า

เป็นสายฉีดน้ำแรงดันสูง

เขาเคยทำให้ดูมันจะเป็นอย่างนี้มันจะเป็นแบบพอมันดะ

นักวิชาการเขาก็ออกมาพูดนะคะ
บอกว่าไง ว่าเป็นพญานาค เป็นรอยไหม เป็นรอย ไม่

รอยฉีดน้ำ แต่บางคนก็บอกว่า
ภาพเก่าแล้ว อ๋อเหรอ แล้ว อันนี้เหรอ

ต้องถามที่วัดเนี่ยมีสายฉีดน้ำแรงสูงเปล่าล่ะ

แต่งวดใหม่เนี่ยต้องมาคิดกันว่ายังไง ไม่แล้วเมื่อกี้

พญานาคทำไมแบบว่าไม่เขียนเป็นภาษาไทย

พญานาคไปเรียนต่างประเทศมา เขาบอกโทษพญาแรงดันสิไม่ว่า เออเฮ้ยเจอ

ห้าสามแปด มันไม่มีหัวอาจจะเป็นเก้าก็ได้ค่ะ
มีแต่แต่สามเนี่ยกลับข้างแต่สามเนี่ยกลับข้าง อีกแล้วเอาอีก หรือแปดสาม หรือเป็น บี เอ็ม บี เอ็ม งมงายก็งม

แต่งวดใหม่เดี๋ยวก็ว่ากัน

คุณผู้ชมคะคุณหนุ่มเขาจะกลัวคลิปนี้มาก
แต่ว่าเราจะเอามาเล่าไว้เป็นอุทาหรณ์ค่ะ
ก็มาเอาเอามาลงในเฟซบุ๊คของเขาเองนะคะ
เป็นคลิปที่นาทีที่หนูน้อยเปิดประตูรถข้างคนขับเนี่ย

จากเนี่ยชึ้มนี่นะฮะ
แล้วรถวิ่งนะจะทับ วิ่งไปด้วย

ยังเดินไม่ถนัดเลยแล้วก็วิ่ง กลับไปนั่นแหละค่ะ ไม่โดน อ้าวแล้วทำไม ไม่มีเบบี้ล็อก
ไม่มีค่ะ กรณี นี้นะ คะเกิดจากกล้องหน้ารถคันที่ตามรถคันนี้นะคะ โอ้ทำไม เนี่ย

รถติดไฟแดงกำลังกำลังจะได้สัญญาณไฟเขียวเนี่ย

หล่นลงมาจากเบาะหน้าข้างคนขับ

เกือบจะเข้าไปล้อล้อหลังของรถคันที่ตัวเองนั่งมานะ
ไม่มีคนขับ หยุดรถแล้ว ก็วิ่งกลับมาอุ้มลูกตัวเองเนี่ยเห็นไหม

รถแท็กซี่คันนี้โชคดีที่เป็นช่วงรถออกตัว
ถ้ากำลังวิ่งแบบหนักกว่านี้นะฮะ
เจ้าของโพสต์บอกว่าอยากให้คลิปนี้เป็นอุทาหรณ์

เสียเงินซื้อเบาะนั่งในรถคาซีเถอะ
แต่อย่าให้เหตุการณ์ไม่คาดคิดแบบนี้มันเกิดขึ้นเลย

อย่าว่าแต่ไม่อย่างนี้เลย
ผู้ใหญ่เนี่ยคาดเบลต์แล้วอุ้มลูก
พอรถชนกระเด็นทะลุกระจกเลย

กฎหมายที่เยอรมันนะฮะเด็กยังอายุไม่ถึงสิบสองห้ามนั่งข้างหน้า

เพราะว่าเบาะนั่งปกติและ

สร้างให้ผู้ใหญ่เพราะฉะนั้นเป็นหน้าที่ของผู้ใหญ่ที่จะต้อง ใช่
ทำความปลอดภัยให้เกิดขึ้นกับเด็ก

ของเราเนี่ยชอบเอาลูกมานั่งหน้าให้อยู่ตรง

รถเบลท์เนี่ยนะแค่วิ่ง๖๐กิโลเมตร
สับเพ่า อุบัติเหตุอย่างเงี้ยเราก็เชื่อว่าแม่เขาไม่ต้องการให้เกิดขึ้น ไม่ได้คาดคิดแต่มันเกิดขึ้นแล้วนี่ เออนี่ ไม่ใช่แล้วทำไมไม่ล็อกรถ
ไม่รู้อ๋อก็เออว่ะทำไมไม่ล็อกรถ ไม่รู้เด็กไปดึงหรืออะไรหรือเปล่า
ไม่รู้นะก็นี่ไงเขาถึงได้ต้องมีเบบี้
แฟรนไชส์คนเดียวในประเทศ เดี๋ยวก่อน ช้างกินไก่แต่มดดำกินงู อันนี้ถูกมากนะฮะ ผมผมอยากจะแจกเสื้อคุณมากคุณมีเสื้อมีไหมมีเสื้ออยู่ไหมฮะ มีไหมมีอีกตัวผมขอให้คนเมื่อกี้เลยนะฮะ มาพูดเรื่อง หมดแจกแล้ว

ช้างกินไก่แต่มดดำกินงู

แผนขายร้านเนี่ยนะสาขาทั้งหมดแล้วก็จะดำเนินการเพียงการพัฒนาผลิตภัณฑ์

ซึ่งสาขาที่นอกเหนือจาก สองร้อยสี่สิบ สาขาฟังให้ดีนะ

ตัวเจ้าของลิขสิทธิ์คือฝรั่งคืออเมริกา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

พูด ห้ามยาก อะกินนม กินไหม เชิญเลย
เกิดจากอะไรกรดไหลย้อน กินแล้วนอนไม่ออกกำลัง
ไม่ใช่คือเมื่อก่อนผมเคยเป็นแล้วก็หาย

ก็แค่แค่เขาบอกว่าเบบี้ล็อกมีอยู่แต่ด้านหลังก็โอเค
ก็แค่ควบคุมตัวเองอะไรอย่างนี้กินอาหารได้เป็นเวลาแต่บางทีว่าล่าสุดผมได้ไปกินตอนดึก
ไปกินสามทุ่มสี่ทุ่มแล้วก็นอนปรากฏพุ่งขึ้นมา

ตายแบบ กระจุยกระเจิญเหม็น
อะไรเนี่ยช้างกินไก่ไม่ต้องกินพี่หนุ่มกินหมี
กินไม่ได้นะตัวใหญ่เดี๋ยวผีตะปบเอานะ

เพราะคนซื่อ เพราะคนซื่อ น่ากลัว

ครับ เอาต้องถามแอนจี้ด้วย ไม่ใช่มดดำจะ

อ้าวไม่ใช่ คุณเมียว เจมส์จิ

ก็ได้มีการประกาศรางวัลกันไปเรียบร้อยนะคะ
ก็เป็นรางวัลทรงเกียรติให้กับคนที่อยู่ในวงการบันเทิง

โหวตของคนทั้งประเทศเลยทีเดียวนะคะ
ก็มีดารานำหญิงก็ได้แก่อ้ำพัชราภา
จากละครเรื่อง เพลิงพระนาง
แล้วก็ ดารานำ ชาย ก็คือเจมส์จิรายุ ตั้งศรีสุขนี่ใหม่ ใหม่ใหม่

ดังนั้นทั้งนี้เรียนก็เลยต้องไปสัมภาษณ์

อือฮึนั่นก็คือความรู้สึกหลังจากที่คว้ารางวัล
พร้อมกับทริปที่ไปทำบุญที่บุโรพุทโธ บาหลีโอ้โหเสื้อลึกมากโอ้ย

คืออันนี้คือเขาได้คุณเอเขาได้รางวัลด้วยหรือเปล่า ไม่

คาโบสถ์ คุณแม่สร้อยของคุณอ้ำจากเจมส์พาวิเลียน ก็ของ เท่าไหร่เท่าไหร่

ไม่ใช่ค่ะของไฮโซฟลุ๊ก

พี่สาวก็ชื่อหนึ่งฉันเป็นลูกค้าร้านเขาเองอะ
แต่ชุดสวยมาก ชุดโก้มาก
อะก็เลยไปถามซะหน่อยนะ

ใจมหาชนนะก็เป็นยังไง

คุณอ้ำตอบว่า ก็ขอขอบคุณค่ะ

ไม่ได้เล่นละคร ถามว่าปีหน้าจะมีละครไหมฮะ ขอบคุณล่วงหน้าเลยแล้วกันนะ ก็นางไม่เล่นเลย มีไหม อ๋อแปลว่าอยากมีอยากเล่น
เพราะอยากออกงานนะฮะ ก็พยายามดูเรื่องที่ชอบที่สุดนะคะ ถามเรื่องทริปไปทำบุญนะก็บอกว่า อ๋อ ไปบุโรพุทโธบนเกาะชวามานะฮะ
ก็ไปกับเพื่อนเยอะแยะมากมายเนื่องทริปนี้เหนื่อยฮะแต่ก็มีความสุขดีฮะแล้วก็เอาบุญมาฝาก
โอ้โหเอาป้ายอะไรไปวางอะ ใช่นะฮะก็ไปค้างสองคืนนะสามวัน
ข่าวแค่นี้ เอา เอา เขาเขียนว่าอะไรอะ ป้ายใหญ่ๆ อืม นะ
ก็ผมก็ไปทำบุญที่อินโดนีเซีย ใช่นะ ไปไปตั้งได้เหรอ บุรุพุทโธคะ
คือนางพญา ใหม่ก็คือใหม่ เพราะใหม่ก็คือ ขาวๆเนี่ย เหมือนชาวคณะ เพราะใหม่ก็คืออะไรคะจุดๆนี่ค่ะต่อไปค่ะ
นี่แหละข่าวต่อไปคือว่าเรื่องชุดเรื่องชุดที่ใหม่เขาใส่ไปงานเดียวกันเนี่ยนะคะ
นางเอกสาวใหม่ดาวิกาเผยว่าพี่กล้าวน้ำพลาวผู้จัดการส่วนตัว
ออกการปรี๊ดแทนใหม่หลังจากที่มีเว็บสื่อบันเทิงชื่อดังชื่อหนึ่ง
ลงภาพของใหม่ใส่ชุดเทียบกับซุปเปอร์สตาร์สาวอ้ำพัชราภา
แล้วก็ตั้งคำถามว่าใครปังใครพังเขาจะมีคอลัมน์นี้อยู่
ซึ่งการเปรียบเทียบชุดที่เราใส่เหมือนอ้ำพัชราภานี่ทำให้พี่ก้าวผู้จัดการไม่พอใจใช่ไหม
ใหม่ก็บอกว่าพี่กล้าวเขาเป็นห่วงค่ะใหม่ก็เห็นคือเราเห็นหัวข้อข่าวนั้น
อาจจะรุนแรงนี่นี่นี่ชุดนี้ชุดนี้เลยฉันก็เห็น ข้าง ในก็ น่ารัก ปกติชุดนี้นี่ เหมือนกันใช่ไหม อืม
แต่คิดว่าพี่ก้าวคงเป็นห่วงจริงว่ามันล่อแหลมแค่นั้นไม่มีอะไรหรอก
จะเป็นลมเป็นห่วงคือเราแค่ต้องยอมรับแล้วอยู่กับมันให้ได้เท่านั้นเอง
คือเขาจะชอบเอามาเปรียบไม่ได้คู่นี้คู่เดียวนะก็หลายคู่อยู่นะ
คือชุดที่สปอนเซอร์ให้มาแล้วดาราใส่เขาก็จะเอามาเปรียบกันอย่างนี้แหละ
ไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรเลยนะคะแค่น้อยใจในมุมเล็กของเรา
น่าจะเป็นคุณแม่ที่เป็นห่วงคุณแม่คือคุณกล้าวนะ
ใหม่เองก็ชินแล้วแหละใหม่เจออะไรแบบนี้มาเยอะมากไม่น้อยค่ะชิลมาก
แต่ใหม่ออกตัวตลอดเวลาว่าไม่ชอบการเปรียบเทียบกับใคร
แล้วนักข่าวก็ถามว่ากลัวแฟนคลับทั้งสองฝ่ายจะมีปัญหากันเหรอ
ใช่ หมายว่ารักกันทุกฝ่ายดีกว่านะคะ ทุกฝ่ายทุกฝั่งเลยค่ะ
อย่ามีการแบ่งเลยดีกว่าน้องใหม่พูดดี
นี่เป็นชุดเนี่ยเหมือนกัน ก็ยืมร้านเดียวกันแล้วก็ถ่ายคนละที่
คนละที่คนละงานคนละเรื่อง อะไรจ๊ะ ฉันสิเด็ดกว่า ทำไม
ซื้อชุดมา ร้านเดียวกัน ไปงานเจอป้ากับแฮมเหมือนกันเด๊ะเลย
ตีบาซิเลียนแบบว่าแหมมีกองตีปั๊มปั๊มใส่ไปใส่ไปว้าย เหมือนกันเด๊ะเลย คนเดียว
สิ่งที่ทำได้ดีที่สุดคือ ขาม ใช่
ก็สวยใครสวยมันคือทำยังไงได้อะเสื้อผ้ามันทำมาแบบว่า
แต่อันนี้มันแพะอป๊อกเต้ก็คือเสื้อโหลของฝรั่ง
เป็นล้าน เข้าเข้าลิฟต์ไปปั๊บลิฟต์เปิดออกมา
คนเห็นปั๊บแล้ว คือหัวเราะอย่างนี้
แล้วก็อยู่ในงานทั้งสองคนเป็นแฝดกันตลอด
มาเรื่องต่อไปนะครับคุณอ๊อฟพงพัฒน์นะฮะ

นี่นะฮะหลังประสบ ความสำเร็จจากละครนะครับ โอ้โห
ล่าสุดนะฮะคุณอ๊อฟพงพัฒน์แล้วก็พี่แดงธัญญานะครับ

ได้มีการจัดพิธีบวงสวงภาพยนตร์นะครับเรื่องนาคีสอง
พร้อมด้วยเปิดตัวนักแสดงอย่างอลังการเลยนะครับ
แล้วก็มีคู่ใหม่ที่จะเข้ามาเล่นนะฮะ

ว่าที่ยืนยันว่าตนเนี่ยไม่เคยใช้กระแสคู่จิ้นนะฮะเป็นบรรทัดฐานในการคัดเลือกนักแสดงแต่อย่างใด
แต่ว่าเลือกจากความเหมาะสมแล้วก็ฝีมือการแสดงมากกว่านะครับ
สำหรับเนื้อเรื่องเรื่องนี้นะฮะมันเป็นเรื่องของชะตากรรมของมนุษย์
ลิขิตของแต่ละคนซึ่งกรรมทั้งหมดเราเป็นคนสร้าง
ภาพยนตร์เรื่องนี้กำลังพูดถึงกรรมซึ่งเกิดจากความอาฆาตร้ายของตัวละครบางตัว
ซึ่งต้องการก่อกรรมจนเป็นทุกข์นะฮะและก็มีผลต่อตัวละครตัวอื่นในการแก้แค้นสูญเสีย
ก็เลยทำให้เกิดเรื่องราวตรงนี้ขึ้น ซึ่งณเดชน์กับยาย่าเนี่ยจะเป็น part ในปัจจุบันนี้
ส่วนจะได้ชมเมื่อไหร่คือขั้นตอนของการสร้างภายในเดือนหน้าเราจะเปิดกล้องแน่นอน
เนื่องจากสิ่งที่สำคัญที่สุดในละครเรื่องนี้เป็นองค์ประกอบสำคัญ
ยายาก็บอกว่านาคีนี่เป็นภาพยนตร์เรื่องแรกในชีวิตเลยนะฮะชอบละครเรื่องนี้อยู่แล้ว
พี่อ๊อฟกับพี่อ๊อฟมาบอกว่าต้องพูดอีสานด้วยหรือต้องฝึกหน่อย

คือเรื่องเป็นเรื่องต่อจากนาคีหนึ่งไม่ใช่เรื่องเดียวกัน
คนบอกว่าทำไมเปลี่ยนทำไมเปลี่ยนแต้วเป็นยาย่าไม่ได้ไม่ใช่เปลี่ยนคนละบทอันนี้เขาเป็นรุ่นลูก โอเคนะครับวันนี้ลาไปก่อน

ที่ส่งบอกว่ากัญชัยชอบโคกินโค

ในอดีตนี้ไม่ให้ปัจจุบันไม่กิน